ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการของประเทศไทยแล้ว

บางพื้นที่ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ประชาชนเขาก็เลยต้องออกไปเที่ยวกันหน่อย
ไปเที่ยวแหล่งที่มีน้ำจะได้เย็นขึ้น

บางพื้นที่บางจุดนี่สูงถึงสามสิบแปดองศาเซลเซียสแล้วนะคะ
โดยเฉพาะที่กาลสินเขาทำให้แหล่งท่องเที่ยวตามริมน้ำคึกคัก
มีคนพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำคลายร้อนริมน้ำนะคะ
โดยเฉพาะหาดดอกเกรดที่เขื่อนลำเปล่า
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้สี่มีนาคม
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมาเที่ยว

จากจะมีห่วงยางให้เช่าเล่นแล้ว

ดอกเกดเป็นบรรยากาศที่อยู่กรสินคนไปเยอะมาก
คือลักษณะมองเผินนี่เหมือนทะเลเลยนะ

หาดดอกเกดนอกจากหาดจะมีน้ำที่สวยแบบนี้แล้ว
ร่มไม้ก็มีริมน้ำเย็นสบายเหมาะสำหรับนั่งเล่นชมวิว

เขาจัดบริเวณนี้ให้เหมือนหาดจริงเลย
ก็คือมีหาดทรายสีขาวถือว่าเป็นทะเลน้ำจืด
พร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะดวก
และที่สำคัญความปลอดภัยเขาก็ดูแลค่ะ

อากาศร้อนร้อนจริงนะครับ
ชาวบ้านบ่นทำไมมันร้อนขนาดนี้

นี่แต่มีสถานที่ให้ผ่อนคลายกัน

ผมพาไปที่คลองส่งน้ำชมประธาน
บ้านโกธาตำบลศิลา
เด็กก็ไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน

กินข้าวพักผ่อนกันอย่างสนุกสนาน

เครื่องเล่นตามสไตล์วิถีชีวิตนะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าเอาเชือกนะ

เชือกกั้นตามแบบว่าตามคลองไว้หน่อย
เพราะว่าอะไรว่าจะได้ไว้จับไงไว้ดึง
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีการผูกเชือกไว้ที่ห่วงยาง

แผงอาหารขายเครื่องดื่ม

แต่นี่น้ำยังเยอะอยู่เนอะในคลองชมประธานนะ

ปล่อยมาจากเขื่อนอุบลรัฐนะฮะ

แต่ว่าสำหรับคลองธรรมชาติตอนนี้ที่นครราชศรีมา

เลยทำให้คลองธรรมชาติตอนนี้น้ำเริ่มแห้งขอด

อยู่ห่างไกลเขตชลประธานออกไป
น้ำก็แห้งและน้ำก็ขุ่นแบบนี้
แต่ว่าเด็กในชุมชนบ้านหนองหลัก
ช่วงหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ออกมาหาปลากันค่ะ

ใช่ค่ะเอามาทำเป็นอาหารแล้วก็ช่วยประหยัดครอบครัว
ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วย
ตอนนี้อุณหภูมิในพื้นที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะ

ออกมาหวานแหจับปลากันอย่างสนุกสนานปลาที่ได้
มีทั้งปลาหมอปลากดคังและปลาขาว
วันหนึ่งวันหนึ่งได้ถึงสี่ถึงห้ากิโลกรัมเลยนะ
น้ำลดแต่เราก็ต้องออกมาทำกิจกรรมกันหน่อย

เพราะว่าอย่างน้อยก็เห็นอะไรไม่ได้นะครับ
น้ำรถแบบนี้ได้บรรยากาศจริง